สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
เตรียมความพร้อมในการสู้ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ล่าสุดทางโค้ชโตยให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้ก็เดินทางดูฟอร์มของนักเตะหลายต่อหลายคนที่ลงแข่งขันในเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลายคนโชว์ฟอร์มดีนะครับแล้วก็อยู่ในข่ายผู้เล่นชุดเดิมธีรศิลป์แดงดาอดิศักดิ์ไกรสอนสุประชัยใจเด็ดนะครับ
ฝีเท้ายังรักษามาตรฐานได้ดีคือมองเป็นตัวบุคคลนะครับอย่ามองถึงผลงานของสโมสรนะครับคือต้องดูว่าผู้เล่นนั้นมาใส่ในระบบของโค้ชโต่ยนั้นสามารถที่จะเล่นได้อย่างต่อเนื่องและดึงศักยภาพออกมาได้ดีแค่ไหน
ส่วนผู้เล่นใหม่นะครับเขาโฟกัสไปที่บดินทร์ผาลานะครับที่ขอพูดถึงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่ายิงสองประตูในสองเกมล่าสุดนะครับที่ชนะ พี ที ประจวบ ห้าศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะเมืองทองยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง ยิงไกลสวยด้วยนะครับ
หากว่าบดินยังรักษามาตรฐานได้ก็มีโอกาสถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
เช่นเดียวกับสุพนัทเหมือนตาครับกองหน้าในวัยสิบหกย่างสิบเจ็ดจากบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
ก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่ว่าผลงานการลงสนามของเจ้าตัวจะมีความต่อเนื่องมากแค่ไหน
เพราะว่าการทำงานของโค้ชโตยก็จะเน้นนะครับฟอร์มดีอย่างเดียวไม่พอต้องดีต่อเนื่องจากการมีโอกาสลงเล่นในเกมลีกด้วยครับ